พร้อมหรือยังครับ สมาชิกคนนิยมตัว

วันที่สิบห้าแล้วนะฮะ

ที่สำนักศักยันต์บ้านวังนาคานะครับ
ฤษีเพชรมุณีนาคา

มูลเหลาทำพิธีบวงสวงผีโพงนะครับตั้งเครื่องบายสีหัวหมูไก่กบสดนะฮะ
เหล้าเบียร์มาเส้นไหว้ผีโพงครับที่เลี้ยงไว้แล้วก็ให้โชคลาภมาถึงหกงวดติดต่อกันแล้ว
เขาว่างั้นอาจารย์ต้อมเล่าบอกว่าว่านผีโพงนิยมเลี้ยงกันในสมัยก่อน
โดยพวกนักเลงชอบนำมาใช้เป็นมวลสารต่างๆมีอิทธิฤทธิ์หลายทางทั้งเสน่ห์เมตตามหานิยมแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีแล้วก็โชคลาภ
ว่านผีโพงนะครับเขาบอกว่าชอบกินกบกับเลือดสดๆนะฮะเอออาจารย์ได้ศึกษามาประมาณสี่ปี
แล้วก็เริ่มปั้นหุ่นผีโพงเมื่อสามเดือนก่อนก็ได้โชคได้ลาบมาตลอดนะครับ
แล้วก็ลูกศิษย์ที่บูชาก็ได้โชคได้ลาบไปเหมือนกันงานนี้ก็จ้องดูทูบเสี่ยงทายนะครับเดี๋ยวเขาจะไปเสี่ยงโชคกันครับ
ต่อเลยค่ะไปกันที่จังหวัดสุโขทัยนะคะวัดหนองทองตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองค่ะ
ชาวบ้านเขาลงขันกันนะลงขันไปทำอะไรอะจ้างรำวงย้อนยุคมาเล่นแก้บนกุมารไอ้ไข่เหนือนะคะ
พร้อมกับมีการตั้งโต๊ะจีนสิบห้าโต๊ะเลี้ยงชาวบ้านหลังจากที่งวดที่ผ่านมารับโชคกันทั่วเป็นไงคะพี่เบิร์ต
จังหวะดนตรีมันใช่ไหมโยกย้ายด้วยเลยนะคือชาวบ้านบอกว่ารับโชคกันทั่วหน้านะถูกรางวัลกันยกหมู่บ้าน
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะตัวแทนหนึ่งในชาวบ้านก็เลยพอรับทรัพย์แล้วเล่าบอกว่ามาเสี่ยงตักไข่ในหายทองคำ
กุมารไอ้ไข่เหนือก็เลยนำไปเสี่ยงโชคปรากฏว่าถูกรางวัลงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
ยกหมู่บ้านก็เลยต้องกลับมาแก้บนแบบนี้แหละโอ้เขาถูกกันยกหมู่บ้านเลยอะก๊อฟ
อิจฉาจังเลยอะนะฮะเอาขยับขึ้นไปที่เชียงใหม่หน่อยแล้วกันนะครับ
ตัวหนึ่งเป็นลวดลายโดดเด่นมากกว่าตัวอื่นคุณผู้ชมดูสินี่ตัวนี้มันมีลายคล้ายกับพระสมเด็จที่กระดองของมันไหน

เมื่อนำมานับปรากฏว่านับได้สิบสามองค์
หมายถึงว่ารูปที่คล้ายพระสมเด็จบนกระดองเต่าอะนะ
สามตัวนะฮะรูปที่ขึ้นมาคล้ายลวดลายคล้ายพระสมเด็จที่กระดองตัวนี้ก็สิบสามองค์พอดีมันก็เท่ากันพอดีพอดีนะชาวบ้านก็คือฮาแล้วก็เดี๋ยวจะเอา
ไปเสี่ยงโชคในงวดนี้นะครับ ครับ เอาไปกันที่ วัดสว่างอารมณ์นะครับอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคเยอะเลยนะฮะ
คือวันที่ไปเลือกนะฮะที่อ่างน้ำมนต์ตาทองงิ้วรายบนสาราการประเรียนเนี่ย
คือบรรดานักนิยมตัวเลขเขาไปดูน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์กันครับ
เซียนตัวเลขเขาบอกนะเขาบอกนะเขาบอกว่าโอ้โหที่นี่เนี่ยแม่นเหลือเกินนะครับ
ใครดูออกก็เอาสิ่งที่เห็นไปซื้อลอตเตอรี่ที่ตั้งขายอยู่เต็มเลยในวัดนะนะนะครับ
แต่ถ้าใครเพ่งแล้วคิดไม่ออกนะเขามีคนที่คิดไว้ให้
เขาจะแปะอยู่ตามแผงแบบนี้นะครับไม่ต้องไปจินตนาการเองฮะ
ค่ะคุณจำเลขตรงนี้ไว้ให้ดีนะมันเผอิญหรืออย่างไร
ตรงกับที่ที่ดิฉันจะเล่าต่อไปนี้ค่ะ
ที่วัดโบดราษฎรศรัทธาตำบลบางระกำอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
ชัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วใช่ไหมก๊อฟพี่เบิร์ตทั้งเก้าทั้งสี่ทั้งห้ามากันเต็มเลยค่ะ
นี่แหละค่ะไม่ต้องจินตนาการใดนะคะชาวบ้านแวะเวียนกันมาค่ะ
จุดทูปกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบแบบไม่ขาดสายนะคะ
พอเสร็จแล้วก็วนไปส่องน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต
เพื่อให้มั่นใจว่าสิ่งที่เห็นนั้นคือสิ่งที่ใช่
เพื่อจะนำเลขไปเสี่ยงโชคหวังว่าไอ้ไข่กุมารเทพ
นำมาจากวัดเจดีจังหวัดนครศรีธรรมราช
จะให้โชคให้ลาบเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมานะจ๊ะ